วงเอาไว้คุณว รพรผมดูไม่ออกว่าอะไร ค่ะ โอ้คือน้ำสูงถึงคอเลยนะคะอืมค่ะ ครับ เนี่ยฮะ อารามตกใจด้วยแล้วก็ ไฟที่ คลอกหลังลวกหลังด้วย โอ้นี่คนต้องเข้าไป ช่วย ค่ะค่
ท่านก็ลงไปแช่ไว้ก่อนเลย ก็ตามสัญชาตญาณมันร้อนนะ
ใช่ครับ ต้องดับไฟก่อนแต่กระโดดลงน้ำคงตกใจมากจริง
เจ้าหน้าที่ต้องว่ายน้ำเข้าไปช่วยป้าแก้วป้าแก้วอายุหกสิบแล้ว
ด้วยความที่ป้าแก้วท่านก็อายุเยอะแล้วนะหกสิบแล้วอยู่คนเดียวไม่รู้จะทำยังไง
วิ่งลงหนองน้ำครับนี่ห่างจากบ้านมาสามร้อยเมตรนะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี้เอง
ไฟไหม้บ้านในหมู่บ้านบุภารามหมู่หกตะบนชมพูอำเภอสารพีครับ
นี่คือคงยืนด้วยปลายเท้าแบบที่เราทำ รูปนี่แหละ โอ้โฮ
ยืนอยู่บนต่อไม้แล้วน้ำปริ่มคอพอดีเลย
ดีลงไปยืนตรงต่อไม้นะนี่คือจังหวัดเชียงใหม่นะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับในพื้นที่ก็มาดับไฟที่กำลังไหม้บ้าน
พอไฟสงบบ้านทั้งหลังเสียหายป้าแก้วเจ้าของบ้าน
อ้าวเขาก็ถามแล้วป้าแก้วไปไหนอะ
ต่อมาชาวบ้านนะครับบอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากรุ่น
หนองน้ำในสวนลำไยไปดูหน่อยซิ
พอไปดูจริงบ่อนี้ลึกมากครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นป้าแก้วเนี่ยโผล่แต่หัวครับ
โผล่แต่หัวเจ้าหน้าที่รีบไปช่วยเลยพยุงร่างท่านขึ้นมาบนบก
ป้าแก้วอยู่ในสภาพอิดโรยแล้วมีแผลที่คิ้ว
หลังก็ถูกไฟลวกไฟคลอกนะครับได้รับบาดเจ็บ
ตอนขึ้นมาป้าแก้วตัวสั่นงกงกเนี่ยแหละครับ
ต้องเอาผ้ามาห่อตัวท่านไว้แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลสารพี
จากการสอบสวนเบื้องต้นคงจะไฟฟ้ารัดวงจรคุณผู้ชมครับ
ป้าแก้วเนี่ยท่านมีอาชีพรับซื้อของเก่า
แน่นอนรับซื้อของเก่าในบ้านก็จะมีของที่ติดไฟง่าย

ไฟมันก็ลามเลยลามทั้งหลังเลย

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะให้ความช่วยเหลือป้าแก้วต่อไปครับ

ก็ขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็วและ ปลอดภัยด้วยนะคะครับ